มันเป็นเหตุการณ์ที่มาจากเรื่องของยาเสพติด
อดีตลูกเขยจริงเขาเลิกไปแล้วกับผู้หญิงคนนี้
แต่ว่ายังแวะเวียนไปหาแม่ยายอยู่เรื่อย
ขอเงินไปซื้อยาบ้างอะไรบ้างระราน
พอเมายาแล้วก็ชอบไปทำร้ายร่างกายไปขู่ไปขอเงิน
สุดท้ายแม่ยายทนไม่ไหวครับที่ลูกเขยมาละลานแบบนี้
ถึงแม้จะเลิกกับลูกสาวไปแล้วนานนับปี
เอาปืนมากระหน่ำยิงลูกเขยจนเสียชีวิต

อดีตเมียและลูกสาวของคนก่อเหตุบอกด้วยความอัดอั้น

หลังนางเฮียงฉายอรุณอายุเจ็ดสิบปีแม่ของเธอ
ก่อเหตุยิงนายนรงศักดิ์วัญญศรี
อดีตสามีที่เลิกลากันไปหนึ่งปี
แต่ยังระลานวนเวียนมาอยู่แถวบ้าน
ที่ดอนมะเดืออำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี

พอไม่ให้ก็จะโวยวายถึงขั้นมีปากเสียงกัน
อย่างวันเกิดเหตุ เก้า มกราคม

พอไม่ให้ก็ด่าทอทั้งเธอและแม่จนเสียหาย
จนแม่เกิดบันดาลโทษะใช้ปืนยิงเสียชีวิต
ส่วนนางเฮียงให้การว่าอดีตลูกเขย
เข้ามาในบ้านจึงเกิดมีปากเสียงกัน

นอกจากไม่ฟังยังเดินตรงเข้ามาหมายจะทำร้าย
หลับหูหลับตายิงปืนใส่ไปสามนัดซ้อน
ถูกบริเวณคนขาวิ่งบาดเจ็บหนีไปก่อนเสียชีวิต
เพื่อนบ้านที่รับรู้ปัญหาเล่าว่า
ผู้ตายเสียคนเพราะยาเสพติด

วันเกิดเหตุเข้าไปหาเมียที่บ้านเพื่อขอข้าวและขอเงิน
แต่เมียไม่ยอมออกมาคุยด้วยสุดท้ายมาเกิดเหตุสลด ลูกเคยเขา โอ้ลูกเคยว่าเข้าไปด่า
เข้าในบ้านไง ไม่เขาอยู่ที่นี่ข้างล่างบ้านป้านี่ เออ เขาด่าเข้าไปห้ามเมียเข้า เออดีเขาอย่าไปข้อเขาเมียเข้ามั้งนี้เข้าก็เลยป้าเขา นั่นไงเขาก็เลยด่าด่าด่ามันไปด่า อ๋อลูกเขยเขาอยู่ด้วยกันไหม ข้างหลังบ้านป้านั้น เขาไปด่ายังไงอะป้า อืม
ป้าไงพอไปด่าป้าป้าเขาก็เลยโมโห ก็แบบคงจะเป็นแรงนะมั้งป้า ด่าแรงไหมป้า
ก็ไม่ได้ยินนะเนอะอันนี้คงจะแรงอะ ไม่งั้นเขาไม่ไม่โทษะหรอก
หลังสารให้ประกันตัวตำรวจได้ปล่อยตัวนางเฮียง
เพราะเครียดหนักประกอบกับมีโรคประจำตัว
ตอนอยู่ในคุกไม่สามารถนอนพื้นได้
มีหลานมานอนเฝ้าหน้าห้องขังกลัวจะเป็นอะไรไป
ส่วนศพของนายนรงศักดิ์ญาติได้นำมาประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรี
แม่และพี่สาวอโหสิกรรมให้อดีตแม่ยาย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน